แต่หลวงพ่อบอกนะว่าภาพที่เห็นเนี่ย

เพราะอะไรรู้ไหมน้องเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อาตมาต้องให้ความอบอุ่นทางใจเอาหน้าไปแนบ แก้มแบบนี้ โอ้โฮ
แนบอย่างนี้อุ่นทั้งคอทั้งหน้าเลยอะ

เปิดดูในมือถือของหลวงพ่อ

แต่มีคำตอบเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองฟังเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงหลวงพ่อ
เองเลยคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
หลวงพ่อคนนี้พระอนันต์นาทงชัยอายุห้าสิบสามปี
นี่มหาประเรียนสี่ประโยคนะคะ
เป็นพระลูกวัดในอำเภอลานกระบือที่กำแพงเพชรค่ะ
แล้วภาพนี้มีคนเอามาโพสต์
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยไปเลย
ไปถึงที่วัดเลยไปหาพระอนันต์
แล้วก็ขอบอกว่าหลวงพ่อขอขอดูมือถือหน่อย ในมือถือโอ้โหคลิปโป๊เพียบคลิปอนาจารเด็กหญิงเพียบ เออ

ว่าเอ๊ะคลิปโป๊ในมือถือเนี่ย

เอาหน้าแนบแก้มเด็กผู้หญิงเนี่ยทำเพื่ออะไร

อาจารย์ในเครื่องเรานี่คือไปเอามาจากไหนครับ ก็เขาแท็กมาแท็กแท็กต่อต่อกันมา

เฟซทางไลน์ แล้วเราไปกดเฟซกดบันทึกไว้ทำไม ก็ไม่รู้ว่ามันจะ

ที่เขามารักษาหายแล้วเขายกให้เป็นลูกบุญธรรม
คือมันเป็นโรคซึมเศร้าไงต้องการความอบอุ่นความอะไรใน
เขาไม่ได้มองว่าเราไปทำอะไรเขา
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรแล้ว

ถ่ายรูปเฉยเป็นการให้ความอบอุ่นทางใจ
เป็นลูกบุญธรรมก็เขาซึมเศร้า
อันนี้คือเรื่องภาพที่หน้าแนบแก้ม
ส่วนเรื่องสื่อลามกคลิปในมือถือเอาง่ายคลิปโป๊ะ ครับ
เขาแท็กมาทางเฟซก็อาตมากดเซฟไว้เฉย

อมเคยกดเซฟอะไรไว้เฉยไหมคะ?
ไม่ถ้าเซฟไว้แสดงว่าเราต้องอยากให้มีอยู่กับตั
เออเออ อยากมีอยู่ในเครื่องอยาก ไว้ดูอีกอะไรแบบนั้นนะนะ
ค่ะทีนี้ตรวจสอบประวัตินะ
ตรวจสอบประวัติของนายอนันต์ก็คือเคยบวชเคยศึกมาแล้ว
ผูกข้อมือคบหากับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดแล้วก็เลิกรากันไป
ซึ่งพฤติกรรมส่วนตัวอันนี้คือจากข้อมูลของตำรวจบอกนะ คือ จริงๆแล้วมัน
ว่าจะชอบพอกับเด็กหญิงที่อายุต่ำกว่าสิบแปด

ทั้งเรื่องของสื่อลามกพวกคลิปโป๊ต่าง

แล้วก็มีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ